หลังจากการปรับรามทัวร์ศูนย์เหรียญของรัฐบาลก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวจีนนั้นลดลงไปนะครับ
จาก สิบ ล้านคนตามเป้าหมายเหลือ เก้า ล้านคน แต่ว่ากลุ่มที่เข้ามานั้นเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อที่มีคุณภาพ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนานมากขึ้นนะครับ
แล้วก็เลือกไปท่องเที่ยวในแถบที่มีการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างเช่นธรรมชาติที่สวยงามเช่นทะเลภูเขาต่างๆนะครับ
ไกด์นำเที่ยวกำลังอธิบายถึงวัฒนธรรมของคนไทย อย่างวิธีการทักทายด้วยการไหว้ผู้คนในระดับอายุที่ต่างกัน
ให้แก่นักท่องเที่ยวชาวจีนจากเมืองเทียนจิน
ที่มาเที่ยวในบ้านเราประมาณ ห้า วัน
โดยไกด์จะให้คำแนะนำข้อควรปฏิบัติ
ก่อนเข้าชมแหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆที่มีทั้งวัดและวัง
ขณะนี้นะคะรถ ทัวร์กำลัง นำนักท่องเที่ยวจีน 啊，有五六个以上啊。
ซึ่ง ขณะที่กำลัง เดินทางไปนะคะ ไกด์นำเที่ยวก็จะมีการ พูดคุย可是现在呢， 现

啊， 哪里 都变。และบอกถึงข้อควรปฏิบัติ ต่างๆที่นักท่องเที่ยว ควรจะรู้那 这个呢， 如果讲
ก่อนที่จะไปถึงสถานที่สำคัญนั้นค่ะ 现在呢？
การเข้าชมพระที่นั่งอนันตสมาคม
ห้ามนำกระเป๋าใบใหญ่ ร่ม อาหาร และเครื่องดื่มเข้าภายใน

นักท่องเที่ยวหญิงต้องสวมกระโปรงยาว

จะมีผ้าถุงขายทันทีที่ลงจากรถทัวร์ค่ะ
คือไม่ว่าจะไปพระที่นั่งอันดาสมาคมหรือว่าวัดพระแก้วอะไรเงี้ย
การแต่งตัวเนี่ยค่อนข้างจะมีกฎของเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คืออย่างพระที่นั่งอนันตสมาคม

การแต่งตัวไม่ว่าเข้าสถานที่สำคัญแต่ละที่ฮะ
จำเป็นจะต้องตามกฎของเขา
ผู้หญิงต้องกระโปรงและผู้ชายต้องกางเกงขายาวเท่านั้น
นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยส่วนมาก

พวกเขาสามารถจ่ายค่าทัวร์ในราคาสูงได้

มีราคาตั้งแต่ สี่พัน หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท
ไปจนถึง เก้าพัน หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท
นอกจากนี้พวกเขายังเข้าใจวัฒนธรรม
ประเพณีต่างๆของประเทศไทยได้ไม่ยากนัก
ต่างจากภาพกลุ่มทัวร์จีนราคาต่ำกว่าทุน
หรือทัวร์ศูนย์เหรียญที่เราอาจเคยเห็นกัน
ขณะที่ผู้ประกอบการไทยบางรายยอมรับว่า

ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนลดลงไปมาก
แต่ภาพพฤติกรรมนักท่องเที่ยวก็เปลี่ยนแปลงไป
เพราะกลุ่มที่เข้ามานั้นเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ
ทัวร์ศูนย์เหรียญที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็นชาวจีน
เข้ามาในเมืองไทยเป็นสิบ สิบปีแล้วนะ

แต่เราก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยทัวร์ศูนย์เหรียญจะโดน
เรียกว่า ปราบออกไป
เนื่องจากว่ามันไม่ถูกต้องในส่วนหลายๆภาคส่วน
แต่ว่าณวันนี้นะคะก็เป็นที่ประจักษ์แล้วก็เป็นที่ยืนหยัดแล้วว่า
คุณภาพของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย
เป็นสิ่งที่สำคัญและประเทศไทยเราต้องการ
แล้วประเทศไทยเราก็ต้องการกระจายรายได้ไปสู่
หลายๆสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆภาคส่วน
ไม่ไม่ได้เอื้อประโยชน์ในส่วนของใครคนใดคนหนึ่งหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
ข้อมูลจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุว่า
ของนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาในปี สองพันห้าร้อย
หรือท่องเที่ยวแบบอิสระด้วยตนเอง
ส่วนอีกร้อยละสี่สิบเป็นกลุ่มทัวร์
และในกลุ่มนี้เป็นทัวร์คุณภาพร้อยละ
เหลือกลุ่มทัวร์ราคาต่ำกว่าทุนอยู่ไม่ถึงร้อยละ

มีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในประเทศไทยประมาณ เก้า ล้านกว่าราย
วันนี้เราดูตัวเลขนักท่องเที่ยวเราอาจจะตกใจอยู่บ้างว่า
มันไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนต้นปีละเอ่อ
มันอยู่ระดับทรงๆนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่เรา คาดการณ์อยู่แล้วว่า
การเข้าไปดำเนินการเรื่องนี้มันจะออกปรากฏตรงนี้นะครับ
กลุ่มนักท่องเที่ยวก็จะมีการปรับเปลี่ยนชัดเจนมากขึ้นจากเดิมทีเนี่ย
เข้ามาผ่านทางกรุ๊ปทัวร์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาในทัวร์ที่มันต่ำคุณภาพนะครับ
แต่ปัจจุบันตลาดมันเริ่มปรับเปลี่ยนไปเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเอง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
จะยังมุ่งเน้นดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มคุณภาพ
โดยการทำการตลาดสร้างแรงจูงใจให้เกิดการท่องเที่ยวด้านสุขภาพ
การท่องเที่ยวด้านกีฬาและการท่องเที่ยวทางน้ำในประเทศไทย
ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวเข้าประเทศได้มากขึ้น ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน